เจ๊มอยร้อยแปดเนี่ยเขาก็ลงว่าว่ากันด้วยเรื่องของสาวน้อยคนหนึ่ง
เห็นแล้วก็เออน่ารักดีอายุแค่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เองใสดีนะ
แต่ใช้ความสวยไม่เป็นประโยชน์
การคิดจะแย่งคนมีเจ้าของแล้วพยายามทำทุกทางเพื่อให้ได้ตัวเองมีตัวตน
เป็นเรื่องที่ไม่ฉลาดเท่าไหร่
คนไทยไม่ค่อยชอบเรื่องมือที่๓
แม้คุณจะทำดีกันมาก่อนกี่ร้อยครั้ง
แต่การไปแอบกินผัวชาวบ้าน หรือพยายามแย่ง
นี่ให้คนอื่นอ่านไม่ได้นะ สังคมก็ตราหน้าคุณแล้วว่าเฮดีเย่
อะไรเอดีเย่อะ ไม่รู้เหมือนกัน
นี่พูดเหมือนพายุเฮดีโออะไรแบบนี้นะ
เหมือนอัตราโมด้า ยิ่งการที่แบบคุณแกล้งทำตัวแบ๊ว
เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้เด็กมันจะต้องทำตัวแบ๊วใส
มาขอถ่ายรูปกับเมียหลวง
ไปถ่ายรูปกับเมียหลวง
แต่คุณเอาภาพนั้นไปลงแล้วไปเหน็บเมียหลวง นั่น
นั่นเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารัก
นี่ก็คืออันนี้แหละนะฮะไปอยู่ดีไปขอถ่ายรูป
แล้วนั่นก็คือบ้านพี่ย่านะ นั่นก็คือบ้านพี่เป๊กนั่นแหละ ถูก อ๋อนั่นบ้านพี่
บ้านพี่เป๊กที่ห้องกินข้าวเขานั่นแหละ นะฮะ ฮะ
การเอาตัวเองมาเสี่ยงเพราะคิดว่าความสวยใสใหม่และเด็กกว่า
ชนะทุกอย่างไม่จริงแม่บอกว่าอย่าคิดว่าสวยหรือมีค่า
แล้วจะสามารถแย่งผู้ชายของคนอื่นได้แค่ใหม่กว่าแต่ไม่ได้แปลว่าดีกว่า
บางทีการทำตัวนิ่งอยู่ในที่ของตัวเองไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร
อาจจะทำให้หนูเนี่ยอยู่ได้ยาวๆนะคะ นะแต่การละราน การละลาน ครับผม อืม
เพื่อให้ได้มาเป็นของตัวเองอย่าลืมนะคนไทยเผือกเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลก
วันไหนที่มีหน้าหนูหลุดออกมากลัวว่าทัวร์หนูจะลง
แต่เจ๊มอยเขาก็บอกว่าไม่แฉหน้าน้องแน่นอนค่ะ
เพราะความน่ารักของน้องพี่ยังเอ็นดูเลยนะเขาก็ว่าอย่างนั้น
แต่ทัวร์ไปลงแล้วเรียบร้อย ทัวร์ไปลงแล้ว โอ้โหบอกเลยว่าสุดยอดของเราแล้ว
คือเรื่องมันก็เป็นคดีความมากขึ้นตั้งแต่คุณไอธัญญา
คุณไอ้ธัญญาก็ไปเจอทนายเจมส์ไปทนายเจมส์เนี่ยที่ให้คำปรึกษา
เหตุการณ์มันเป็นยังไงนะครับพ่อแม่ก็เริ่มลูกโตขึ้น
ก็ต้องคอยสอดส่องนะครับนะแกล้งแทรกประสงค์ดี
คือน้องเขาก็เหมือนแบบว่าเป็นแบบว่าทำงานกับพี่เป๊กนั่นแหละถูกต้องไหม
แล้ววันดีคืนดีก็คือไปไลน์หา
คือพี่ย่าเขาจะนางเป็นคนที่ผู้หญิงที่แข็งแกร่งมาก
แต่ก็หมายถึงว่าเนี่ยอย่างที่บอกว่าพ่อแม่เนี่ยมีลูก
อะไรไปด้วยกัน คนในบ้านเป็นคนในครอบครัวเนี่ยแหละ
ปรากฏว่าพ่อแม่เนี่ยที่มีลูกเริ่มโตเนี่ยต้องคอยสอดส่องนะคะ

แทร่งประสงค์ดีแต่จริงแล้วประสงค์ร้ายเข้าหาเด็กทางโซเชียล
ถ้าเกิดขึ้นเราฟ้องได้ค่ะ
แล้วก็มีเซฟคิดแล้วก็มีแอดไปหาพี่เป๊กด้วย
คือนางก็บอกโอเคถ้าสมมุติอยู่อะอย่ามายุ่งกับลูกนาง อือฮึ ใช่
คือนางรู้อยู่แล้วว่ามีเป๊กมี ติ๊กติ๊กติ๊กมีแบบว่าน้อง
พี่เป๊กเป็นคนที่ชอบปาร์ตี้มีน้องนะ

คุณไอ้ธัญญาสนใจอย่างเดียวคือทำงาน

เด็กผู้หญิงคนนี้ไปส่งไลน์หาลูกนาง
ที่นางบอกที่นางเอาไลน์เมื่อกี้ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับนี่
ลียาช่วยบอกแดดดี้

จับอะไรอย่างเงี้ยนางก็เอาเก้าอี้นะยืมเข้าไปนะปีนปีนค่ะกลัวพี่เป็น
ดูว่าพี่เป๊กอยู่กับใครกับเมื่อก่อนพี่เป๊กไปเป็น โอ๊ยนางแสบจะตาย นางบอกว่าเอา โอ้สุดอะคนนี้บอกเลย

นางไม่สนใจ แต่ฉันถามอ้าวทำไมอยู่ดีๆของขึ้นขึ้นมาตรงนี้ก็มาละลานพี่ทำไม อ่า อืม
นางมาละลานน้องคนนี้รู้จักกับพี่เป๊กมาสามสี่ปีนะ ถูก
นางไปเตือนพี่เป๊กบอกพี่เป๊กพี่เป๊กจะจัดการยังไง
ปรากฏพี่เป๊กบอกพี่เป๊กก็ไม่มีอ่าถ้างั้นเดี๋ยวย่าก็ลงของย่าเองแล้วกันนะ
ปรากฏว่าหลังจากที่ธัญญาก็ได้โพสต์ภาพคู่กับทนายเจมส์นั่นแหละ

พร้อมบอกว่ามีการปรึกษาเรื่องการคุกคามเด็กทางโซเชียลเนี่ย
ซึ่งชาวเน็ตก็ได้เป็นภาพยนตร์นักศึกษาที่มีชื่อเสียงรายหนึ่ง
พร้อมทั้งแชทที่คุยกับลูกน้องลียาอย่างสนิทสนมเนี่ย
งานนี้ชาวเน็ตไลน์หนึ่งเข้าไปถามนักศึกษาคนนี้ว่า
อยากรู้จริงครับเล่าหน่อย อืม
ศึกษาสาวก็รีบตอบกลับมาทันทีว่ารอก่อนดีกว่านะคะ
หนูเป็นคนธรรมดาอืม
ไม่จำเป็นต้องมานั่งแถลงข่าว
เชื่อว่าเราเป็นห่วงแล้วก็มีใจบริสุทธิ์พอ ครับ
ก่อนหน้านี้ก่อนมีการคุยกันตลอดไม่มีประโยคไหนที่คุยกับคุกคามน้องเขาเลย
อืม นี่นะฮะ
เออนะแต่บางทีการเขียนมันก็ความหมายในยะไง
มันมีความบางทีมันอาจจะมีการแอบแฝงเหมือนไม่มีอะไร
แต่อาจจะมีเรื่องของความแอบแฝงอันนี้ก็ไม่รู้
ประมาณนั้นอยากให้ใครได้อ่านแล้วรู้สึกอะไรบ้างหรือเปล่า
ก็เป็นอย่างนี้นะครับผม